มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวชาวจีนวัย สามสิบเอ็ด ปีกันบ้างนะครับ
เจ้าหน้าที่คาดว่าเหตุการณ์นี้เกิดจากการที่นักท่องเที่ยวคนนี้เนี่ย
กินขาไก่แล้วกระดูกอ่อนของขาไก่ไปติดคอ
หลายท่านชอบนะเรื่องของขากะตีนไก่เรียกง่ายตีนไก่เนี่ยนะครับ
ว่าจะเป็นซุปเปอร์ตีนไก่หรือว่าตีนไก่ต้มอะไรเนี่ยนะครับ
คราวนี้เกิดเหตุกับนักท่องเที่ยวชาวจีนที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
เจ้าหน้าที่มูลที่สว่างบริบูรณ์เมืองพัทยาปั๊มหัวใจ
ช่วยชีวิตนายกู่เว้ยอายุสามสิบเอ็ดปี
หลังจากเศษอาหารติดคอทำให้มีอาการชักเกร็งแล้วก็หมดสติ
อยู่หน้าร้านอาหารแห่งหนึ่งบริเวณปากซอยบุญสัมพันธ์๑๗
ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงครับ
ท่ามกลางนักท่องเที่ยวชาวจีนที่ยืนดูอยู่
ด้วยความตกอกตกใจแล้วนะครับ
กู้ภัยพยายามปฐมพยาบาลและใช้เครื่องช่วยหายใจ
แต่นักท่องเที่ยวรายนี้ไม่ฟื้น

แล้วก็พบว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
ก็มีการสอบถามทั้งเพื่อนชาวจีน
แล้วก็คนที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ
ก็ทราบว่าผู้ตายกับเพื่อนหกคน
มานั่งกินข้าวผัดกระเพราที่ร้าน
พร้อมกับมีการขอจานเปล่าเพิ่ม
แล้วก็นำอาหารถุงแกะใส่จาน
ลักษณะเป็นผัดตีนไก่

เจ้าหน้าที่คาดว่ากระดูกตีนไก่เนี่ย

จนเสียชีวิตในที่สุดนะครับ